มันแตกต่าง ลอง ใส่โซน ครับ มาได้ได้ว่าไปก็มี เดี๋ยวตรงใต้นี้ก็

กับกับ
แจ้งความบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์ เนี่ยไอ้คุณ
วิ่งมาเสื้อลายอะ ลายเข้าดำมันหนัง เดี๋ยวแกนี้มา